มาดูที่สระบุรีนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะคลุ้มคลั่งนะคะ
อยู่ที่ชั้นสองของบ้านแล้วก็ข่มขู่ว่าจะทำร้ายตัวเอง

พ่อพยายามช่วยเหลือด้วยการเกลี้ยกล่อม

เกลี้ยกล่อมด้วยตัวเองแต่ว่าไม่สำเร็จ
สุดท้ายต้องโชว์โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยค่ะ

เขาก็ตะโกนโวยวายนะคะบอกว่าจะกระโดด
จะทำร้ายตัวเองอย่าเข้ามานะเขาบอกแบบนี้ตลอดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ

พ่อบอกว่าน่าจะเกิดจากความเครียด
เพราะว่าแฟนเนี่ยเลิกรากันไปแล้ว

ภาพเมื่อสักครู่นี้ตำรวจสพเมืองสระบุรี
กู้ภัยด้วยชาวบ้านด้วยพยายามเกลี้ยกล่อมให้ในเต้ย
อายุยี่สิบสามปีลงมาจากระเบียงบ้านนะคะ
หลังจากได้รับแจ้งบอกว่าในเต้ยมีอาการคลุ้มคลั่ง
โกนโวยวายจะกระโดดลงมาจากบ้านจะทำร้ายร่างกายค่ะ
เต้ยเนี่ยภาพที่เห็นหูตะโกนโวยวายจับใจความไม่ได้เลยนะคะ
กู้ภัยพยายามเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมง
เต้ยตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวจะลงไป
ทำเหมือนจะฟังนะเดี๋ยวจะลงไป
บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
แต่พอเจ้าหน้าที่ขึ้นไป
คือเข้าไปในบ้านจะเข้าไปทางประตูชั้นบนในห้องนอน

เต้ยล็อกประตูค่ะไม่ยอมออกมาจากห้องอีกนะคะ
ทำให้คนเป็นพ่อเข้าไปเกลี้ยกล่อมอีกครั้ง
โดยบอกว่าเจ้าหน้าที่ลงไปหมดแล้ว
หลอกในเต้ยแบบนี้ในเต้ยก็เลยเปิดประตู

นำตัวในเต้ยลงมาจากชั้นสองของบ้าน
และขณะที่ควบคุมตัวลงมาในเต้ย
เขาก็ยังไม่หมดฤทธิ์นะยังมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่เลยนะคะ
และแถมเข้าไปกอดล็อกคอพ่อด้วย
บอกว่าพ่อผมจะไม่ยอมไปกับคนอื่น
พ่อนั่นแหละต้องพาผมมาขับรถไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยดึงตัวในเต้ยออกจากตัวพ่อนะคะ
จากนั้นใช้เชือกมัดมือ
แล้วนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทัน
ญรักษ์จังหวัดปฐุมธานี
ผู้เป็นพ่อชื่อว่านายประชันเนี่ยเล่าว่าลูกชาย
ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่โรงปูนนะคะอยู่สระบุรี
สองสามวันที่ผ่านมามีอาการคลุ้มคลั่ง
พูดจาเอะอะโวยวายด่าพ่อด่าแม่พี่น้อง
ควบคุมตัวไม่ได้คาดว่าอาจจะเครียด
หลังจากที่เลิกกับแฟนสาวไม่นานและแฟนสาวได้ข่าวมาว่า

ส่วนถามเรื่องยาเสพติดพ่อยืนยันว่าลูกชาย
ไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
พ่อของในเต้ยบอกนะคะว่าสังเกตว่าลูก
วันนี้อาการคลุ้มคลั่งหนักกว่าทุกวันเลยนะคะ
เกลี้ยกล่อมด้วยตัวเองก็ไม่สำเร็จ
ตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือทั้งตำรวจและกู้ภัย
เพื่อที่จะนำลูกชายไปรักษาตัว

คุณหมอดูให้หน่อยว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ
และหากไม่นำตัวไปไม่ตัดสินใจวันนี้
ว่าให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยกลัวว่าลูกจะทำร้ายตัวเอง
เพราะว่าวันนี้อาการหนักกว่าทุกวันจริงค่ะ